เหตุการณ์ที่มีนักศึกษาสาวนะคะ
เขามีการโพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเทียล
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวรัชดาพิเศษ

คือเขาบอกว่าเขากำลังจะเดินกลับบ้าน
อยู่ดีเดินสวนกับผู้ชายคนนึง
ในมือของผู้ชายเหมือนกำผ้าอะไรไว้
แล้วอยู่ดีก็ไปแทงที่ขาขวาเขา

เขาก็นึกว่าผู้ชายคนนี้จะขอโทษ

เขาก็เลยโพสต์เรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์
ว่าอยู่ดีเดินสวนกันดีอะค่ะ
ก็มีคนมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ

ตำรวจนครบานห้วยขวางจับได้แล้ว
ผู้ชายที่ก่อเหตุนะคะ
ผู้ชายที่ก่อเหตุบอกว่าเป็นคนทำจริง
เพราะหวาดระแวงกลัวจะถูกคนอื่นทำร้าย

เนี่ยค่ะ นางสาวกมลชนกกลับมากค่ะ

เขาก็โพสต์ข้อความเตือนภัยในโลกโซเชียลนะคะ

ที่สถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง

แถวหน้าห้างสรรพสินค้าแถวรัชดาพิเศษ

เขาก็เดินทางตรงนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ
ระหว่างทางผู้ชายคนนี้เดินสวนกัน
ใส่เสื้อกันหนาวแขนยาว
กรมท่ากางเกงยีนขายาวสีเข้ม

น้องก็ไม่เอกใจอะไรก็เดินสวนกันปกติอะค่ะ

อายุหกสิบก็ดูไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมคะ
อยู่ดีจังหวะสวนกันนะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้เอามือที่กำผ้าเอาไว้อะค่ะ
แทงไปที่ต้นขาน้องแทงแรงด้วยนะ
น้องเขาก็ตกใจก็หันไปมองผู้ชาย

น้องเขาบอกว่าลักษณะของแผลมันคล้ายกับ
เหมือนปากกาทิ่มแล้วก็ลากไปยาวสักสองนิ้วคุณภาคภูมิ

ลองฟังเสียงน้องกมลชนกผู้เสียหายนะคะ
ก็จังหวะที่แบบว่าอยู่ตรงหน้าพร้อมอะค่ะ
จะเดินสวนกับลุงแก่คนนึงอะค่ะ

ก็เลยแบบเดินปกติไม่ทันได้ระวังตัวอะไรมาก
แต่ก็จังหวะที่เดินสวนกันก็คือเขาก็มาเดินชนอย่างแรง
แล้วก็แบบว่าเอาของแหลมไม่ทราบชนิดนะคะมาแทงที่ต้นขาด้านซ้ายเรา
ก็เลยแบบก็จังหวะนั้นก็คือตกใจค่ะ

ก็คิดว่าเขาจะหันมาขอโทษเพราะว่านึกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
แต่เขาก็ไม่ได้มาขอโทษเขาก็รีบเดินไป
หนูก็เลยรีบกลับหอไปดูว่าแบบยังมีแผลไหมอะไรอย่างนี้

เหมือนจังหวะเดินสวนกันปุ๊บ
จังหวะที่แบบต่างคนต่างแบบอยู่ต่อหน้ากันนะคะ

แวบเดียวแล้วก็เดินออกไปเลย
เนี่ยเดินสวนกันครับแค่เนี้ย
คือเป็นไขควงไง
มันก็อาจจะรู้สึกไม่ได้เจ็บมากในตอนแรก
ค่ะน้องเขาบอกมันแผลมันเหมือนกับโดนปากกาแล้วก็ขูด

แล้วก็เลือดไหลเยอะนะคะ
ชุดสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางจับได้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ล่ะค่ะนายตรูจิตใจนักรบอายุหกสิบปี
เขาอยู่แถวประชาสงเคราะห์๒๒
ก็นำตัวไปสอบปากคำที่สนห้วยขวางและสิ่งที่เขาใช้ก็คือนี่ค่ะ

ผ้าสีฟ้าที่เห็นนะคะเขากำเอาไว้
เหมือนกับบังไขควงเอาไว้ไม่ให้เห็นว่าเขากำอะไรอะค่ะ
เนี่ยจากการสอบปากคำเขาก็สารภาพนะคะนายตรูจิตในสารภาพ
ว่าตัวเองเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่งแถวห้วยขวาง
แล้วก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว

เวลาเดินสวนกันเขากลัวว่าคนที่เดินสวนกับเขาจะทำร้ายเขา

เนี่ยด้วยความหวัดระแวงก็เลยต้องพกไขควงเอาไว้
เหมือนเป็นอาวุธประจำตัวเอาไว้มีผ้าพันเอาไว้

ก็เลยเนี่ยแทงเข้าไปทั่วบ้านทั่วเมืองไง

พลตำรวจรีเสนิทสำรานสำรวมกิจ

พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกกัมพลรัตนประทีป

หลังจากมีการโพสต์เรื่องราวในโลกโซเทียล

ทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จนสุดท้ายจับตัวคนเกาะเหตุได้ค่ะ

แล้วก็ได้รับ คำสั่งจากท่านผู้การแล้วก็ภูมิกับนะฮะ
ก็เลยลงพื้นที่ หาสืบสวนหาข่าว
ว่าผู้ทำความผิดเนี่ยเป็นใครนะฮะก็ทราบ
ทราบว่า เป็นรอปภ.
เคยเป็นรอพออยู่ที่ห้างบิ๊กซีดังกล่าวนะฮะ
จนได้ทราบชื่อนามกุลจริงมา
ก็ไปที่เกิดเหตุไล่กล้องวงจรปิด
แล้วก็หาข่าวเดินดินหาข่าว
จนทราบว่า ผู้ต้องหาเนี่ย
หลบไปอยู่ที่ ห้องเช่า ซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบสี่

เป็นไขควงครับไขควงเล็กฮะ
ก็ก็ยอมรับว่าทำไปหลายเคส

เขาบอกว่าเวลาคนที่เดินสวนเขาแบบแน่น

ถ้าใครเข้ามาใกล้เขาจะถืออย่างนี้ถือไขควงอย่างนี้แหละ
นี่ไงทีนี้ก็ต้อง ถามตำรวจต่อแล้วค่ะว่า ครับ
เขามีอาการทางจิตทางประสาทไหม

เสพยาเสพติดไหมเมาหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้มีอาการทางจิต
หรือว่าอาการทางประสาทอะไรนะคะ

คุณลุงคนนี้ก็ดูเพี้ยน
เหมือนพฤติกรรมลักษณะดูเพี้ยนนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียหายไปชี้ตัวเพิ่มเติม

เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง

ถ้าใครโดนแบบนี้ยังไม่ได้แจ้งความ
ไปนะไปแจ้งความจะได้เอาผิดนะคะ
ก็ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ